ใครเชื่อเรื่องเหล็กไหลมีจริงไม่จริงไม่รู้
แต่เหล็กพุ่งมีจริงค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย

เป็นเหตุการณ์รถเบนท์

ปรากฏว่าเหล็กจากรถเทลเลอร์ค่ะ

มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยแบบนี้ค่ะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บนั่งข้างฝั่งคนขับนะ

นะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นสภาพ โอ้โห
กระจกด้านหน้ารถเบนท์สีเทาดำ

ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วตกจากรถเทรลเลอร์
แล้วก็ทิ้มไปที่บริเวณกระจกด้านคนขับฝั่งข้างคนขับ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บแบบนี้
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสองตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

พอไปถึงไปพบกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคุณกรุณานนทชัยอายุสามสิบแปดปี
คนนี้นั่งข้างคนขับส่วนคนนี้เป็นคนขับรถเบนท์นะคะ

เป็นชาวจังหวัดนนทบุรีไม่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามคนขับรถเบนท์ก็คือคุณมนตรี

ขับรถมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปทำธุระที่จังหวัดนครสวรรค์
ขับมาดีค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงสะพาน
จู่ท่อนเหล็กมันกระเด็นมาจากรถเทรลเลอร์
พุ่งใส่กระจกรถของตนเองอย่างแรง
จนท่อนเหล็กมันไปโดนนางสาวกรุณาซึ่งเป็นคนที่นั่งข้าง

ฟังเสียงคนขับรถเบนท์กันหน่อยค่ะ
ทีนี้สอบถามคนขับรถเทรลเลอร์บ้าง
พ่อหนุ่มคนนี้แหละชื่อว่านายดารศักดิ์ศรีงามอายุสามสิบสองปี
ดันัยศักดิ์ตอนที่รถประสบเหตุแบบนี้แล้ว
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
บอกแบบนี้บอกว่าตัวเขาขับรถบรรทุก
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จะไปส่งที่จังหวัดอุทัยธานี
พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุรถเบนส์ค่ะเขาบอกว่ารถเบนซ์เนี่ยขับรถมาปาดหน้าแล้วก็มาแจ้งว่าท่อนเหล็กเนี่ยมันหลุดจากรถตนเองไปโดนซึ่งดนัยศักดิ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยนะ
ว่าไอ้ท่อนเหล็กท่อนนี้มันไปร่วงโดนรถเบ้นตอนไหน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำคู่กรณีทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำที่สพเมืองอ่างทอง
เดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เห็นภาพเหล็กที่มันพุ่งมาแล้วแบบโห คุณลองนึกสภาพคุณคือคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นสิแล้วจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ย แล้วมันกระแทกหน้าอก
อย่างแรงนะผู้หญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส คือแล้วลองคิดสภาพว่าถ้ามันสูงกว่านี้